แล้วก็มีข่าวว่าทางการคุมตัวไว้
แต่ว่าเดี๋ยวจะมีการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้ก่อนและจะปล่อยกลับมา
ใช่ครับ โอ้ก็เป็นข่าวทำให้คนไทยหลายคนเฮ้ยเราจะไปลาวดีไหม
ไปเก็บเห็ดไหมจะได้ไฟเซอร์กลับมา
แต่ย้ำแบบนี้พวกเขาได้รับการปล่อยตัวกลับมาประเทศไทยแล้ว
และที่สำคัญไม่ได้มีการฉีดไฟเซอร์ให้นะครับ
เขาแค่สวอปตรวจหาเชื้อแล้วก็ดำเนินคดีก่อน
แล้วก็ส่งตัวกลับมาที่ฝั่งไทยแล้วนะครับ
เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะไปเก็บเห็ดเพื่อที่จะไปฉีดไฟเซอร์ก็ไม่ต้องไปแล้ว
ไม่ได้นะนะฮะเขาถูกดำเนินการนะฮะถูกปรับคนละหกพันทีเดียวนะครับ
นายสริตวิทูลครับท่านผู้ว่าอุบลพร้อมคณะเดินทางไปรับตัวคนไทยเจ็ดคน
ซึ่งเป็นชาวอำเภอสิรินทรหลังข้ามไปเก็บเห็ดในรอยต่อฝั่งไทยลาวครับ
จนเกิดการพลัดหลงเข้าไปเขตโพนทองครับแขวงจำปาสักของลาวจากนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของ ประจำด่านสากลไทยลาวช่องเม็กนะฮะก็ตรวจหาเชื้อก่อนว่าเป็นโควิดหรือเปล่ามีการสวอปตามระเบียบของกระทรวงสาธารณสุขครับ
แล้วก็นำตัวคนไทยเจ็ดคนเข้าไปสู่กระบวนการผ่านแดน
แล้วก็กักตัวอยู่ที่ฝั่งนู้นเนี่ยสิบสี่วันนะสังเกตอาการว่าเป็นโควิดหรือเปล่า
อยู่ที่โรงพยาบาลสนามบ้านยางน้อยอำเภอเคืองในแล้วก็พิจารณา
ฉีดวัคซีนให้ตามขั้นตอนแล้วก็ปล่อยตัวกลับบ้าน
แต่ว่าคนไทยเจ็ดคนนี้ต้องย้ำแบบนี้ว่าเขาถูกทางการลาวดำเนินคดีข้อหาเข้าเมือง
โดยไม่ชอบเพียงข้อหาเดียวนะฮะก็ถูกปรับไปคนละหกพันบาท
ซึ่งญาติพี่น้องเองก็ส่งเงินไปให้ที่ฝั่งลาวในการจ่ายค่าปรับเป็นที่เรียบร้อยนะ
มีคนหนึ่งคุณวรรณภาบอกโอ้ดีใจหลายดีใจมากได้กลับบ้าน
ระหว่างถูกกักตัวเนี่ยทางการลาวเขาดูแลดีเหมือนกันนะนะฮะ
แต่ว่าตัวเองเนี่ยเพิ่งคลอดลูกไงก็เลยคิดถึงลูก
หลังจากพ้นการกักตัวแล้วนะฮะก็จะรีบกลับบ้านไปให้นมลูกทันที

เป็นยังไงบ้างตลอดยี่สิบวันที่อยู่ที่โน่น
ก็ก็สบายดี

คือย้ำแบบนี้นะทางการลาวเขาดำเนินคดีปรับและส่งกลับมา
พอข้ามมาฝั่งไทยก็ต้องมากักตัวฝั่งไทยสิบสี่วัน นะฮะ ค่ะ
แล้วทางการไทยจะฉีดวัคซีนให้ตามที่ทางไทยมี
ด้านนายสุวิทย์ชมชวนอายุสามสิบสามปี
บอกว่าหลังถูกจับเนี่ยทางการลาวเองก็พาไปตรวจหาโควิดนะ

ระหว่างนั้นก็มีญาติที่อยู่ฝั่งนู้นคอยส่งน้ำไม่ส่งข้าวส่งน้ำให้ไม่ได้ขาดเหมือนกัน
ฝั่งเราเองก็ดูแลเขาเป็นอย่างดี

นะฮะย้ำแบบนี้คุณผู้ชมที่เป็นคนไทยไม่ต้องข้ามไปเก็บเห็ดนะ

บอกว่าวัคซีนก็ไม่ได้ต้องจ่ายค่าปรับเท่าไหร่นะ
หกพันด้วย โอ้โหทั้งขึ้นทั้งล่องนะฮะ ใช่ฮะ ครับ